อีกหนึ่งเหตุการณ์ไม่ได้ต่างกันเลยเกิดขึ้นที่กาลสินค่ะ
สาวปั๊มคนหนึ่งเธออายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะมีแฟนมีลูกด้วยกันสองคนด้วย
เลิกกันไปได้สองเดือนฝ่ายชายก็พยายามตามง้องอน
สุดท้ายไม่สำเร็จไปถึงบ้านฝ่ายหญิงแล้วเอาปืนจ่อยิงผ่านหน้าต่าง
ตายอีกหนึ่งศพแล้วลูกอะค่ะคนหนึ่งห้าขวบอีกคนนึงสองขวบ
ตอนนี้กำพร้าแม่ไปแล้วนะคะส่วนพ่อก็เป็นฆาตกร
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านดงน้อยอำเภอยางตลาด
สพยางตลาดก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเลย
ผู้ตายคือนางสาวพัชรินเชื้อบุญมีหรือว่าน้องปลายอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
น้องทำงานเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันนะคะ
น้องถูกจ่อยิงยิงแบบ
ไม่ถึงกับจ่อติดศีรษะมากแต่ก็คือใกล้
เพราะมันทะลุเข้าขมับซ้ายออกขวาเลยหนึ่งนัดนะคะ
กู้ภัยนำร่างไปชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียด
สถาบันนิติเวชมหาวิทยาลัยขอนแก่น
วันนี้เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุ

จุดที่คนร้ายมาดักยิงเนี่ยคือบานหน้าต่างฝั่งทิศเหนือของบ้าน

ในห้องนี่ยังมีคราบเลือดติดที่หมอนแล้วก็ที่นอนอยู่เลย
ได้คุยกับป้าของน้องปลายนะคะ

น้องปลายเลิกงานจากปั๊มน้ำมันก็กลับมาถึงบ้าน
ได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์ดังลั่นเลยลักษณะเหมือนทะเลาะกัน

ว ปลายถูกยิงเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณลุงอะค่ะก็คือสามีของป้าเนี่ยนะ
เห็นคนร้ายวิ่งออกไปทางหน้าบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ออกไปทางทุ่งนา
ถามว่าคุณป้าพอจะมีใครในใจไหม
ว่าใครจะสามารถมาเกาะเหตุโหดเยี่ยมกับน้องปลายได้ขนาดนี้

ป้าบอกมีคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะทำ
แฟนเก่าปลายไพโรธ
ไพโรธอายุสามสิบห้าปี
เพราะตามง้อไม่พอตามข่มขู่ปลายด้วย
ผู้ป่านี่เสียงหมอนี่โทรศัพท์แต่ว่าคุยกับไผบ่ฮู้โดนเติบมาละ

วันนี้ก็เลยว่าเอ้าหมอนี่คือคุยเสียงดังแท้เป็นอย่างวางสิป้าก็เอะใจ
ระวังสิ เออเอิ้นไปไปไปไปเอิ้นได้กับบ่ลุกป่านนี้แม่ยังไงเนาะเอิ้นเอิ้นแม่ออกมาแม่เพิ่นก็ออกมาป่านไม่เคยเพิ่นหาตังห้องเขาเปิดบ่ได้เพิ่นล็อกห้องไว้ยังไงก็เปิดบ่ได้ป่านมีหมอหนึ่งคนมาเพิ่นได้พับประตูห้องให้ก็ได้เข้า
ไปได้ไหมจ๊ะ อาจสิแม่นเพราะว่ามันมันฝังใจอยู่คนเดียว ตอนนี้คุณป้ามั่นใจว่าเป็นแฟนเก่า
นางพิกุลแซนดิสันแม่ของน้องปลาย
คนก่อเหตุเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไพโรธที่เพิ่งเลิกกับลูกสาวไปได้ประมาณสองเดือน
ไพโรธกับน้องปลายคบกันมาหกปีมีลูกด้วยกันสองคน
เป็นลูกผู้ชายคนโตห้าขวบคนเล็กสองขวบ

ไพโรธเป็นคนไม่เอาการเอางานค่ะอันนี้ที่แม่บอกนะ
ไม่เอาการเอางานเสพยาติดเหล้า พ่อแม่ก็ไม่มีใครอยากได้เป็นลูกเขยก็บอกอยากให้ปลายเลิกปลายเองก็อยากเลิกสุดท้ายพอเลิกได้สองเดือนไพโรธก็ตามมาข่มขู่
ถ้ามีคนใหม่เมื่อไหร่จะไม่ไว้ชีวิตเลย
แต่แม่ไม่คิดว่าไพโรธจะทำจริง

ไพโรธบุกไปหาปลายที่ปั๊มน้ำมันนะคะ
เข้าไปทำร้ายแล้วก็กระชากปลายขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
แม่เนี่ยต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะ
ซึ่งพอเราไปไล่ดูกล้องวงจรปิดก็ตรงตามที่คุณแม่เล่าจริง
มีนาคมตอนห้าโมงครึ่ง
เป็นภาพที่อยู่น้องปลายวิ่งหนีไปหลบหลังเพื่อนที่ในปั๊มน้ำมัน
เพราะเนี่ยค่ะไพโรธขี่รถมาเห็นไหม
หลังจากที่ทำร้ายน้องปลายน้องปลายวิ่งหนีไปหลบหลังเพื่อนอะเห็นไหมคะ
ไพโรธก็มาเสร็จปุ๊บก็พยายามจะเนี่ยเดินเข้าไปแล้วก็ไปกระชากน้องปาย
จะพาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปให้ได้

เพื่อนช่วยกันรั้งตัวน้องปลายเอาไว้
สุดท้ายไพโรธก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไปคนเดียวนะคะ
หลังจากนั้นแม่ก็ไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความแล้วก็ให้ปลายย้ายไปทำที่ปั๊มแห่งใหม่
ไม่คิดเลยว่าอีกหนึ่งเดือนต่อมาไม่บุกแล้วที่ทำงาน
บุกมาที่บ้านแล้วยิงน้องตายแบบนี้ค่ะ
ไม่มีไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย มันจะเป็นหน้าที่แต่ก่อนเป็นแม่จะหามาให้ตลอด
ทีนี้แม่ ก็เลยให้แม่เขาน่ะไปทำงาน แม่ก็เป็นคนดูแลเด็กสองคนนี้
ที่เลิกกันเนี่ยเป็นเป็นเพราะผู้ใหญ่บอกให้เลิกสั่งให้เลิกกันหรือเปล่าครับหรือว่าเขา
เพราะเขาก็อยากเลิกอยู่แล้วแต่ผู้ชายเขาไม่ปล่อยเขาก็นั่นอยู่แล้ว
เพราะว่ามันเขาเล่นยา ยาบ้า เขาหาอยู่หากินก็หากินเฉพาะตัวเองอย่างนี้
เพราะเขาจะไม่มีความรับผิดชอบ แม่ก็เลยบอกว่าให้ให้ ห่างออกซะ
เพราะขืนอยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นเขาก็เคยบอกลูกอยู่ว่า
ถ้าเกิดน้องปายเนี่ยไปมีใหม่หรือยังไงอย่างนี้
เขาก็จะไม่ไม่ไว้ชีวิตอย่างเงี้ย น้องไปก็เคยพูดให้ฟังอยู่
ทางฝั่งของแม่คนก่อเหตุแม่ไพโรธคิดว่าเป็นลูกชายตัวเองหรือเปล่า อ่า
แม่บอกแม่ก็คิดและเสียใจมากที่ลูกชายแม่ไปก่อเหตุยิงอดีตลูกสะพ้ายจนตายแบบนี้
ก็เห็นแหละว่าหลังจากเลิกรากันไปลูกชายแม่ก็พยายามไปง้อเขาหลายครั้ง
แต่ฝ่ายหญิงเขาไม่เล่นด้วยจนสองเดือนมาเนี้ยลูกแม่เหมือนไปรู้มาว่ามีหนุ่มมาตามจีบฝ่ายหญิง
ก็เลยหึงหวงกันจนหน้ามืดแล้วก่อเหตุแบบนี้แม่บอกเลยนะคะต่อให้เป็นลูกต่อให้รัก
แม่ก็ไม่คิดจะปกป้อง ปกติลูกแม่ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้วล่ะ
ล่าสุดที่เจอเข้าบ้านมาเนี่ยก็ห้าวันก่อนมาเอามอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงเอาไปใช้
ซึ่งก็เป็นคันเดียวกันกับที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละ ส่วนตัวแม่นะสิ่งที่แม่อยากจะพูด
แม่อยากขอโทษอยากขอโทษครอบครัวของน้องปลายกับการกระทำของลูกแม่
และแม่ขอฝากตำรวจไว้ตรงนี้เลยว่าช่วยจับลูกแม่มาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดด้วย
สองเดือนหรือบ้างนี่แหละเขาก็เลยไปทำงานปั๊มน้ำมัน
ก็ไปคบผู้บ่าวจังซี่นะไอ้นี่ก็อาจจะหึงหวงก็บ่จักแล้วแม่ก็บ่ฮู้เนาะ
แต่เขาเลิกกันแล้วนะครับคุณยาย เออเลิกกันล่ะ
เขาก็ว่าเขาเลิกกันนะแต่ว่าไอ้นี่ไปขอคืนดีสองเที่ยสามเที่ยก่อนนะว่า
คือลูกชายพยายามไปขอคืนดี แต่ผู้หญิงก็ไม่ยอม แมน ไม่ยอม
ก็เลิกลากันไป หนักใจ แต่ว่าก็อยากให้เพิ่นจับเอาคือกัน เพราะว่ามันเขาก็มันสิบ่แล้วอะนะห้ามว่าจับมา หนักใจไหมครับตอนนี้ ตอนนี้คุณแม่คิดว่าเขาน่าจะไปหลบอยู่ที่ไหนครับ จักเหลียว
ติดจากอีกนบไปใส่ไปหาหมองไปแล้วพอเห็นน่ะ โทรไม่รับหรือไม่ติดครับ ติดดังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไปสิไหม
สำหรับทางคดีนะคะตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
หาร่องรอยแล้วก็เส้นทางการก่อเหตุ